ส่วนข่าวนี้เนี่ยนะคะก็ยังอยู่กันที่พื้นที่ภาคใต้ค่ะอยู่ที่จังหวัดตรัง
คุณผู้ชมเราเคยเล่าข่าวพวกผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วพยายามหลบหนีใช่ไหม
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันค่ะคงจะเครียดแหละ
ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังคุมตัวจะขึ้นรถส่งฝากขังศาล
ผู้ต้องหาคนนี้หนีหนีแล้วกระโดดลงน้ำไปเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูซิตำรวจจะเจอไหมจะจับได้ไหมอะ
นี่ค่ะเอาตัวขึ้นมาจากน้ำ
ในสภาพที่ไม่ได้ใส่เสื้อ
ภาพที่ตำรวจสพกันตังที่จังหวัดตรังเนี่ยนะคะคุมตัวผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดค่ะ
ชื่อว่านายวิศนุอายุสามสิบเอ็ดปี
ตอนที่เอาตัวมาน่ะเอาตัวมาจากไหน

เรือดูดทรายจอดอยู่ตรงริมแม่น้ำตรังค่ะ
เพราะอะไรนายวิศนุคนนี้เขาหนี

ตอนที่ตำรวจกำลังคุมตัวจะขึ้นรถไปส่งสารจังหวัดตรังเนี่ย
วิ่งมาเลยนะวิ่งแล้วก็โดดตู้ม

ตำรวจมายี่สิบกว่านายปิดล้อมหมดเลยนะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาปฏิบัติการค้นหาไปดูซิ
ใต้ต่อหม้อต่างเอาค้นหาตรงใต้สะพานต่างว่าอยู่ตรงไหน
นี่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนสายของเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ถามว่าอ้าวแล้วก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้น

วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาเนี่ยตัวนายวิษณุเขาโดนจับ
ตำรวจสพกันตังจับคดีครอบครองยาเสพติดคดีครอบครองยาบ้านี่แหละ
เอาไว้ขายเอาไว้เสพเจอยาบ้าห้าสิบสามเม็ด
จับได้ในตำบลบ่อน้ำร้อนที่อำเภอกันตังนี่แหละค่ะ
ทีนี้ก็เลยคุมตัวนายวิศนุไปที่สพกันตัง
ตัวนายวิศนุตำรวจบอกเลยเห็นท่าดูทรงก็รู้เครียด
คิดดูสิเวลาเอาตัวเข้าห้องขังในโรงพักแล้ว
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเออเออ
วยวายตลอดทั้งคืนเลยอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ตอนสายสายของวันอังคาร
ตำรวจกำลังจะเอาตัวนายวิศนุขึ้นรถ
ไปส่งสารจังหวัดตรังไงแล้วก็มีตำรวจสามนายเดินประกบไปด้วย
จังหวะนี้แหละนายวิศนุเขาหนี
หนีแล้วกระโดดลงแม่น้ำตรงท่าเรือแพรขนานยนต์กันตังนะคะ
ห่างจากสพเยอะไหมไม่ถึงกิโลคุณผู้ชม
ห่างสักประมาณแปดร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ตัวนายวิศนุนะมือยังใส่กุญแจมืออยู่เลยแต่ก็คิดหนี
ทีนี้ตำรวจก็ต้องตามสิระดมค้นหา
หาทั้งทางบกด้วยเอ๊โดดลงน้ำแล้ว
จะหนีไปขึ้นฝั่งตรงไหนยังไงหรือเปล่า
ชาวบ้านเองเขาก็ช่วยกันนะเอาเรือมาแล่นแล่นค้นหา
จนท้ายที่สุดเนี่ยเฮ้ยนั่นไงใช่วิศนุไหม

เอาตัววิศนุประสานกับตำรวจนะ

แล้วเนี่ยญาติของวิศนุก็ยืนรออยู่ก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นแหละ
หลังจากนี้ต้องนำตัวส่งฟ้องศาล
ดีไม่ดีก็เดี๋ยวโดนเพิ่มโทษด้วยนะ หลบหนีอะค่ะครับ